ดวงดีดวงเฮงแล้วไปแก้บนก็มีมากเหลือเกินค่ะ
ไปเลยจ้านี่คือบรรยากาศความคึกครื้นนะคะ
มีทั้งชาวบ้านมีทั้งโอ้โห
ประชาชนที่มีจิตศรัทธาแล้วก็คนที่เดินทางมากราบไหว้ขอพร
ที่พระศรีวรีรวมไปถึงมีการแสดงลิเกแบบนี้
เพื่อแก้บนด้วยนะคะที่วัดหนองทองหมู่๑๑
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัยจ้า
ผู้ที่จ้างลิเกมาแก้บนก็คือนายสมภพทรัพย์รุ่งเรืองอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ซึ่งเขาแก้บนเพราะว่าเขาขายที่ดินได้นะคุณ
ไม่ได้ขอโชคขอลาบอย่างเดียวเห็นไหมเวลาเราไปขอพรอะไรต่างแบบนี้
แล้วก็ขอเรื่องการทำมาค้าขายก็ได้นะคะ
คือเขาขายที่ดินได้สมใจหวังหลังจากขึ้นป้ายประกาศขายมานานนาน
แต่ขายไม่ออกสักทีหลังไปขอมาไปขอพรมาจากพระศิวรีไม่นานนะคะ
ปรากฏว่าอ้าวมีคนติดต่อมาขอซื้อแล้วก็จัดการขายกันไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
แถมยังได้โชคได้ลาบทางอื่นเพิ่มเติมเข้ามาเป็นแบบน้ำจิ้มเล็กน้อย

วันก่อนเนี่ยเขาก็เลยมีการจ้างคณะลิเกมาแสดงแก้บนนะ
บรรยากาศในวัดก็เลยคึกคลื้นแบบที่เห็นนี้นะคะ
แล้วก็ยังมีการถวายตู้เย็นพร้อมกับน้ำดื่มให้กับทางวัดหนองทองอีกด้วยนะคะ
ผมจะให้ดูอีกที่หนึ่งโอ้โหแบบว่าจัดเต็ม
นี่ ดู
นี่คือการแก้บน เหรอคะ แบบไหนเนี่ย แก้บนออกแล้วก็สวมใส่ชุดเงาะ
โอ้โห เป็นบรรยากาศที่นายสมชายไซทองครับ ไซทองมีนะ เขาสวมชุดเจ้าเงาะป่าเนี่ยไปวิ่งแก้บนรอบศาลพี่ไข่พี่จุก
น้องจันทิมาเก้ารอบครับ
วิ่งเก้ารอบเลยครับที่วัดเขากรวดนะครับตำบล
เกาะพลับพา อำเภอเมืองราชบุรี สร้างความฮือฮาเลยครับ
ใครที่ไปแถวนั้นก็คือฮาสิครับโอ้อะไรเนี่ย
เงาะป่ามาวิ่งรอบเฉยเลย

นี่คือเรื่องของเรื่องนะครับหลังจากที่ลูกสาวของพี่แกเนี่ย
ลื่นล้มในห้างแล้วเดินไม่ได้ทีนี้พี่แกก็เลยไปบนบานสารกล่าว
แล้วเชื่อไหมเขาบอกว่าหลังจากบนบานสารกล่าวเอาไว้เพียงแค่สี่วัน
ปรากฏว่าลูกสาวของเขาเนี่ยเริ่มขยับขาได้แล้ว
แล้วก็เริ่มที่จะเดินได้แล้วด้วย
แกเลยเชื่อเลยโอ้เป็นอิทธิฤทธิ์ของพี่ไข่พี่จุกน้องจันทิมา
แห่งวัดแห่งนี้แน่ที่ช่วยให้ลูกสาวของเขานั้นอาการนั้นเริ่มดีขึ้นนะครับ
แล้วเท่านั้นไม่พอพี่แกบอกอีกนะว่า
ชาวบ้านเนี่ยหลายคนเลยถูกรางวัลด้วยเอ้า
ก็เลยมา แก้บนกันคึกคักเลยที่วัดอะนะก็ว่ากันไปเรื่องของความเชื่อนะครับ
นี่แก้บนแบบจริงจังเลยนะร่างไม่แก้นะ ไม่ไม่แก้แล้ว

บนจริงนะใส่โจงแดงเลย
ไปดูอีกที่หนึ่งที่วัดโพธารามตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาธ
บรรยากาศก็คึกคักคึกคลื้นไม่แพ้กันนะคะ
เมื่อนายธีรชัยเกรดรังศรีอายุ ยี่สิบสี่ ปี และนายณัฐกรทวีสุขอายุ ยี่สิบสาม ปี
สองเพื่อนซีชาวนครปฐม เขาได้นำข้าวต้มมัดไข่ต้มแล้วก็คณะกลองยาวชุดใหญ่
รำแก้บนหลวงพ่อทรมานกายหรือหลวงพ่อผอมค่ะ
เพราะว่าได้มีการบนบานว่าขอให้จับได้ใบดำขณะที่ไปตรวจเลือกทหาร
นี่ไงก็โชคดีตามคำขอนี่นะคะ

ว่ารอดจากการจับใบดำใบแดงนะ
แถมยังมีอีกสองหนุ่มค่ะจากกรุงเทพมหานครและจากชัยนาธิ
ก็นำคณะกลองยาวไปแก้บนสมทบด้วย

ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยอุ้ยเสียงกลองยาวดังสนั่นหวั่นไหวนาน

หลวงพ่อผอมก็ฟังเพลินกันเลยทีเดียว
ชาวบ้านเท่านั้นก็คึกคลื้นไปด้วยได้รำกันไปด้วยนะคะ
คึกคักกันไปปิดท้ายกับบรรยากาศนางรำสวยๆกันที่บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้าค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่งสองหกหมู่สี่นะคะอยู่ที่ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
เก่งมาก นางสาวจิตรดาร่วมใจอายุ สามสิบเจ็ด ปีชาวกรุงเทพจ้ะ
เธอจ้างนางรำไปรำถวายแม่แก้วเรือนทอง
จำได้ไหมแม่แก้วเรือนทองตะเคียนสามพี่น้องไง
เพราะว่าเธอไปขอโชคขอลาบแล้วถูกรางวัลที่ห้า

แล้วก็ยังมีโชคลาภอื่นพอกรุบกริบ
เธอก็เลยได้เงินไปโอ้โหในงวดที่ผ่านมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
พร้อมกับจุดประทัดทั้งหมด สามพัน นัดนะคะ
แล้วก็ยังมีการร่วมกับผู้ที่ดวงดีดวงเฮงหลายรายอื่น
สร้างเหรียญแม่แก้วเรือนทองรุ่นโภคศัพย์จำนวน หนึ่งพัน เหรียญ
เพื่อแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่เดินทางไปร่วมงานบวงสวงแก้บนแม่แก้วเรือนทอง
ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้
เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกพร้อมสักการะบูชา
ไปนะจ๊ะเขาแจกเหรียญหนึ่งพันเหรียญนะคะที่จังหวัดอ่างทองจ้า
ได้เห็นใครต่อใครนะครับเขาไปแก้บงแก้บนที่บนบานสารกล่าวกันเอาไว้
แล้วคุณนะ เฮ้ยจริงดิ ไม่เชื่อ ไม่ได้บน
คุณคิดเองเออเองนิมิตเองอะไรได้เองเลยเหรอ
ใจบน จริง ไม่เชื่อ แต่สิ่งที่ ดีจังเลยอะค่ะ